ที่บ้านเทิดไทยที่เชียงรายบอกว่า
โอ้โหเจอแบบนี้ใครจะกล้ากินกล้าใช้กล้าลงไปเล่นน้ำ
อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คือมีเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านลงไปเล่นน้ำ
ปรากฏว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นมากถึงมากที่สุด
ก็เลยสืบจากกลิ่นนี่แหละค่ะว่าต้นต่อของกลิ่นมาจากที่ไหน
ปรากฏว่าไปเจอศพเป็นชายนิรนามอายุสักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีค่ะ
ถูกฆ่ายัดในถังสักประมาณสองร้อยลิตร
คือก่อนที่จะยัดถังใส่กระสอบปุ๋ยแบบนี้ก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องกรีดออกมาแล้วปรากฏว่าพอตรวจสอบเพิ่มเติม

คุณผู้ชมทีนี้บอกหน่อยรายงานเพิ่มเติมนะคะ
ว่าข้างในกระสอบปุ๋ยไปเจออะไรบ้าง
ไปเจอผู้ชายเป็นศพแล้วนะคะสวมเสื้อเชิดสีเทา
ทับด้วยเสื้อหนาวสีดำใส่กางเกงขายาวสีดำ
สภาพศพบวมขึ้นอืดภายในกระสอบยังพบ
เสื้อยืดแขนสั้นคอปกสีเขียวหนึ่งตัวเสื้อยืดสีเขียวหนึ่งตัว
กางเกงขายาวสีดำสองตัวอยู่ในกระสอบด้วย
ศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์

มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ความเป็นตัวตนของศพไหม
ไม่มีค่ะไม่มีเอกสารใดทั้งสิ้นเลยนะคะ
ที่ต้องบอกรายละเอียดว่าในถุงในกระสอบมันมีอะไรบ้าง
เผื่อญาติฟังข่าวเราแล้วนะคะ
มันไปตรงกับข้อมูลบุคคลภายในครอบครัว
เราก็จะได้แจ้งข้อมูลอีกทางหนึ่งเนี่ยนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนหน้านี้
อย่างที่บอกไปมีเด็กเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้าน
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำ
เทิดไทยตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ได้กลิ่นเหม็นเน่าก็เลยเดินหา
จนกระทั่งไปพบถังสักประมาณสองร้อยลิตร
มันลอยขึ้นมาจากน้ำสักประมาณหนึ่งคืบ
เคลียร์ดูเอ้ามันเป็นร่างมนุษย์นี่หว่า
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเทิดไทย

ตำรวจก็ต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมว่าเอ๊ะมีการ
แจ้งคนหายในท้องที่ใกล้เคียงหรือว่าในพื้นที่หรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่พบว่ามีใครไปแจ้งคนหายไว้
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องส่งศพไปให้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

แล้วตามหาญาติว่านี่คือศพของใครนะคะ
คะ